ลืมคดีฆ่าชิงทองที่ลบบุรีไปหรือยัง
วันนี้มีความคืบหน้าจากสารอาญาครับ
ท่านพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้ประสาน

นายประสิทธิชัยเขาแก้ว
ที่ฆ่าสามศพชิงทองที่ลบบุรี
สารท่านชี้ว่าพฤติการของจำเลยนะ
เป็นการกระทำที่ทารุณโหดร้ายนะครับ
ขัดต่อหลักความสงบและไร้ซึ่งมนุษยธรรมฮะ
ที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษนะครับ
สารท่านอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์
คดีหมายเลขดำที่อ
ในส่วนคดีอาญาและคดีแพ่งเกี่ยวกับคดีอาญา

พร้อมด้วยผู้ร้องซึ่งเป็นผู้เสียหายอีกสิบราย
เป็นโจทย์ร่วมฟ้องนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
หรือว่ากอล์ฟอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนปฐมศึกษาแห่งหนึ่ง

เขาเป็นจำเลยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
พยายามฆ่าผู้อื่นชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
และความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน
ห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดลบบุรี
เมื่อวันที่เก้ามกราคม
คุณผู้ชมครับคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาไปเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า
จำเลยมีความผิดตามฟ้องเป็นการกระทำกรรมเดียว
ผิดกฎหมายหลายบทลงโทษบทหนัก

จำเลยได้ยื่นอุทธรณ์ขอให้ลดโทษพร้อมชดใช้เงินบางส่วนให้กับผู้เสียหาย
และสารมีคำพิพากษาส่วนแพ่ง
ให้จำเลยใช้ค่าสินใหม่ทดแทนตามที่โจทย์เรียกร้อง

จำเลยได้พยายามบรรเทาผลร้ายด้วยการมอบเงินค่าเสียหายให้แก่ผู้ได้รับความเสียหายจากคดีนี้

พฤติการของจำเลยเป็นการกระทำโดยทารุณโหดร้าย
ขัดต่อหลักความสงบและไร้มนุษยธรรม
อีกทั้งเป็นเรื่องร้ายแรงที่ศาลล่างพิจารณาให้ประหารชีวิตจำเลย
สารอุทธรณ์เห็นพ้องด้วยครับ และคำอุทธรณ์ของจำเลยฟังไม่ขึ้น
พิพากษายืนส่วนค่าสินไหมทดแทนที่ผู้เสียหายเรียกร้องมานั้นเห็นว่าในระหว่างพิจารณาในชั้นศาลอุทธรณ์
ได้แก้ไขดอกเบี้ยผิดนัดจากร้อยละ เจ็ดจุดห้า เป็นร้อยละสาม
และบวกอีกได้ไม่เกินร้อยละสอง
จึงพิพากษาให้ค่าเสียหายที่ส่วนดอกเบี้ยเป็นไปตามกฎหมายที่แก้ไขใหม่
นอกจากนั้นพิพากษาไปตามเดิม
สำหรับการอ่านคำพิพากษาในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เนื่องจากเป็นสถานการณ์ในช่วงโควิดสิบเก้า